หลายคนก็เฮ้ยคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่

ตอนเลิกฟ้าผ่าเข้าไป แบงค์กับแฟนเก่าเนี่ยคบมาสิบกว่าปี

เปิดตัวคู่นี้รักกันหลายคนก็คือฮาอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าหลายคนก็สนับสนุนความรักครั้งนี้นะ
เพราะว่าเขาทั้งคู่ก็ดูจะไปกันได้ด้วยดีเลยนะคะ

ส่องไปในอินสตราแกรมเจอสัญญาณรักล่มด้วย
เพราะว่าไม่เห็นภาพหวานของทั้งสองเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้มีลงรูปจุ๊บกันในสระว่ายน้ำด้วย

ใช่นะคะก็เลยจับสังเกตกันได้ในเรื่องนี้นะคะ

มีการเขียนข้อความว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ
ออกมาเปิดกันเลยว่ามันมีปัญหาค่ะ
ก็ทั้งสองพยายามเพื่อจะต่อสู้ให้ผ่านอุปสรรคต่างไปแล้วนะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วมันไปไม่รอดค่ะ

รับเลยนะคะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นความทรงจำที่ดีอยู่ไม่น้อยค่ะ
และหลังจากนี้ต่อไปทั้งคู่จะคอยช่วยเหลือกันและกันไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
เห็นแบบนี้ก็ถือว่าจบกันได้สวยนะคะ
คู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะรักกันปุบปับนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเขารู้จักกันมา สิบเอ็ด ปีได้
ถ่าย เอ็ม วี ให้กับคุณแบงค์เนี่ยสมัยก่อนที่เป็นวงแคลสเนี่ยหลายเพลงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเพลงรอค้างคามือ
ที่ไร้ไออุ่นแล้วก็ล่าสุดกับเพลงของตายในมือเธอนั่นเองนะคะ
ก็จบนะคะก็ไม่ต้องถามละ
ดิฉันแอบถามมาแล้วว่ามีมือที่สามหรือเปล่า